แต่ว่าหลายคนออกอาการเป็นห่วงแต่ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะ
เพราะว่าสาวก้อยรัชวินได้ดูแลหวานใจคนนี้เป็นอย่างดีค่ะ
คิ้วแตกจนเลือดอาบค่ะเนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุถูกกีต้าฟาดขณะเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดระนองเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะก้อยรัชวินก็ได้อัปเดตอาการของคุณตูนให้ได้โล่งใจกันด้วยว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว แต่ว่ายังต้องทำแผลแล้วก็ปิดพลาสเตอร์เอาไว้ตลอดด้วย
โดยรวมนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะส่วนประเด็นที่แฟนๆชื่นชมนะคะว่าคุณตูนเนี่ยแหมสปิริตแรงเกินร้อยขนาดนี้ขนาดได้รับบาดเจ็บก็ยังเล่นคอนเสิร์ตจนจบค่ะ
ด้านนักแสดงสาวก็บอกว่าแหมปลื้มใจแทนหวานใจนะเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ศิลปินทุกคนต้องทำอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องโชว์บนเวทีก็คงห้ามเขาไม่ได้ล่ะไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีการปีนป่ายอะไรอีกหรือเปล่า
ต้องปล่อยให้แฟนของเขาเนี่ยแสดงอารมณ์อย่างเต็มที่ค่ะ
โดนไปสองเข็มเท่าที่ทราบนะคะเพราะว่าตอนในเหตุการณ์เราไม่ได้อยู่
ก็เขาเล่าให้ฟังว่าถอดกีต้าแล้วก็จังหวะคือมันกีต้าไปโดน
อาจจะถอดด้วยความเร็วแล้วก็อยู่บนเวทีมันมืดอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปโดนปุ๊บตกใจค่ะเพราะว่านึกออกไหมเหมือนอยู่เขาก็ส่งรูปมาให้เรา
แล้วแบบเป็นรูปแบบเลือดอาบแบบท่วมหน้าเราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
รีบโทรไปหาเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอเคอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
อันนั้นเป็นอะไรที่เตือนยากมากเพราะว่าเวลาคนเราอะเราก็เข้าใจนะความรู้สึก
คนอยู่บนเวทีมันอารมณ์มันพาไปเขาเป็นคนแบบเต็มที่อยู่แล้วอะค่ะ
คือถ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรบนเวทียกเว้นไฟดับก็จะไม่ลงจากเวที
ถ้าไฟดับโอเคอาจจะต้องลงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องอะไรแบบนี้
เป็นสปริตของนักแสดงนักร้องทุกคนจริงนะคะ
ขนาดว่าแบบเจ็บตัวขนาดนี้คุณตูนยังแบบร้องให้จบเลยนะคะ
ก็เชื่อว่าแฟนคลับคงได้ใจแฟนคลับไปเต็ม
แต่ว่าคราวหน้าไม่ต้องเจ็บตัวขนาดนี้นะพี่ตูนนะ

ระวังตัวนิดนึงนะอย่าให้มีแผลอีกนะคะ